มาดูรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันบ้าง
ไม่รู้ว่าจะอารมณ์ดีเหมือนนายกหรือเปล่านะ

ก่อนที่จะเดินทางไปประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่อาเซียนที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะ
นักข่าวก็พยายามที่จะถามว่าท่านท่าน

ท่านไม่ตอบท่านทำสีหน้าเรียบเฉย
แต่ว่าตามรายงานข่าวเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็รายงานข่าวบอกว่ามีคนใกล้ชิดบอกว่า

และจะยังไม่ลาออกประมาณว่าศรีทนได้คุณทัศนัย

ค่ะใช่ไหมฮะเอาละตอนนี้ต้องใช้คำว่ามรสุม

ขณะที่นายพิสิทธิลีลาวัชิโรภาส

บอกว่าตัวเองในฐานะที่เคยทำงานตรวจสอบด้านทุจริตมาก่อน

ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ให้สาธารณชนได้รับทราบ
แล้วก็เปิดเผยข้อเท็จจริงเรื่องของพยาน

รวมถึงรายชื่อเพื่อนของพลเอกประวิทธิ
ที่ท่านไปยืมนาฬิการูมาใส่ด้วย

บอกว่าปปชไม่น่าจะขายจิตวิญญาณ

แต่ว่าปปชยังคงต้องทำหน้าที่ค่ะ

ทางด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการ

กล่าวว่าพลเอกประวิทย์ฐานะ
ที่เป็นชายชาติทหารควรแสดงสปิริตด้วยการลาออกครับเพื่อรักษาองค์กรของทหาร ซึ่งแม้สูญเสียอวัยวะบางส่วนอย่างพลเอกประวิตรไป ก็เป็นการเปรียบเทียบนะ แต่ก็จะต้องรักษาร่างกาย
และคอสชให้มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น

เรื่องนี้จะทำให้ทำลายชื่อเสียงองค์กร
และปปชจะถูกจับตาม

หากผลสอบสวนออกมาไม่เป็นไปตาม
ความคาดหมายของประชาชนครับ
อืมส่วนร่องของ

เนี่ยนะคะความเคลื่อนไหว
แคมเปญอยากให้รองนายก
ตามที่ท่านเองได้กล่าวไว้เมื่อวันที่
ปรากฏว่ามีการลงชื่อ
ตอนนี้กว่า หกหมื่นสองพัน คนแล้วนะ

ท่านรองนายกประวิทย์ให้อยู่ต่อ

ตัวเลขผู้สนับสนุนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หลายเท่าทีเดียวนะหลังจากที่เมื่อวานนี้
มีผู้ร่วมสนับสนุนกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะคะ

มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนบอกว่า

การแอบอ้างนำอีเมลคนอื่น

อาจจะไม่ได้ใช้เมลของตัวเองใช่ไหมฮะ